ดูเรื่องของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยด้วยอายุต่ำกว่า ยี่สิบสาม ปีครับ
เมื่อวานนี้ไม่มีโปรแกรมในการฝึกซ้อม โปรแกรมแข่งขันขออภัยนะครับ
พักหนึ่งวันก็มีการซ้อมกันนะครับเดินทางไปซ้อมนะครับ
ก็แน่นอนครับการซ้อมหนึ่งชั่วโมงค่อนข้างเข้มข้นนะครับ
ปรับเรื่องของปัญหาจากเกมที่ผ่านมาอาจารย์ชำนาญดอกไม้ผู้ฝึกสอนก็บอกนะครับว่า
อากาศร้อนนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีเครื่องปรับอากาศ
ให้การฝึกซ้อมนักกีฬาไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่เรื่องต้องปรับนะครับก็คือที่ซ้อมไปเนี่ย
คือการลุกบอลแบบผสมครับความเข้าใจระหว่างตัวตีกับตัวเซตเนี่ยมันมีความผิดพลาด
ก็ได้ปรับแก้นะครับเปิดวีดีโอให้น้องดูในเกมเจอกับเกาหลีเหนือ
ส่วนการเจอกับออสเตรเลียนะครับมั่นใจว่าผ่านได้ไม่มีปัญหา
หากว่าไทยลดข้อผิดพลาดลงแล้วก็เห็นข้อผิดพลาดของออสเตรเลียแล้ว
ก็บอกน้องไปแล้วนะครับเพราะว่าอุ่นเครื่องมาแล้วสองครั้งเจอกัน
ไทยก็เอาชนะมาได้ครับก่อนจะแข่งรายการนี้

นัดที่สองรอบแรกไทยเจอกับออสเตรเลียนะครับ
แล้วก็ชมบันทึกการแข่งขันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเวลา สี่ทุ่มครึ่งครับ